วงการลูกทุ่งของเรานะคะก็เลยไม่ปล่อยผ่านค่ะ
ลูกทุ่งหมอลำเนี่ยเขาก็มีหนุ่มฮอตหนุ่มฮิตมากมายค่ะ
วันนี้นะคะเราเลยพาสองหนุ่มสายเลือดอีสานนะคะ
ฝั่งหนึ่งเนี่ยมาจากฝั่งลูกทุ่งดังมาก

โอ้โหหมอลงหมอลำเขากรี๊ดกราดทั้งประเทศเลยค่ะ
เจอกันค่ะแล้วเขาเตรียมตัวเปิดตัวเป็นคู่จิ้นแล้วนะคะ
จะน่ารักขนาดไหนไปชมคลิปเลยค่ะ

ก็คือไอ้เต้ายองกับไอ้เต้าเบิ้ล
น่ารักไหมล่ะใส่เสื้อคู่กันด้วยค่ะ
เขาเตรียมขึ้นแท่นคู่จิ้นคู่ใหม่กันแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ

สองหนุ่มเนี่ยเขากำลังมีผลงานชิ้นใหม่ของคุณเบิ้ลปฐุมราชค่ะ
ที่มีชื่อเพลงว่า สามร้อยหกสิบห้า วัน ซึ่งนางเอก เอ็ม วี ค่ะ
ไม่ใช่สาวที่ไหนแต่เป็นเต้ายองนี่พ่อหนุ่มเอวหวานแปดปีแห่ง
อะไร เนี่ย ค่ะ เวที ระเบียบวาทศิลป์เนี่ยคุณผู้ชม นะคะ แหมสมัยนี้เนาะ แป๊บนึง
เออความ จิ้นความวายมีได้ หมดค่ะต้อง บอกว่าน่ารักน่าเอ็นดูกันสุดๆนะคะ TikTok กูก็ สำคัญจ้ะ
ปล่อยภาพเบื้องหลังการถ่ายทำมาจุดกระแสจิ้นล่วงหน้ากันไปก่อน
คุณผู้ชมกอดกันก็มีหอมกันก็มาไหนจะซีนดราม่าน้ำตาแตกอีกอะ
มาครบทุกรสจริงนะคะเห็นแค่นี้พี่แม่กรี๊ดการ์ดกันน่าดูค่ะ
ผลงานใหม่เพลงนี้นะคะคุณเบิ้ลปฐุมราชเขาคิดเองค่ะ
เพลงออกปล่อยออกมาเมื่อไหร่นะคะพี่เตรียมด้อมเบิ้ล
ใช่อยากเห็นมากเลยเดี๋ยวรอมากเลยเดี๋ยวรอดูกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ